มาดูต่อกันที่เข้าใจลึกซึ้งหัวอกคนอยู่บ้านปกติเนี่ยหลายบ้านนะภรรยาอยู่บ้าน

หยุดอยู่บ้านทำงานบ้านทั้งทีก็ต้องจัดเต็มกันหน่อย
คุณผู้ชมดูภาพปล่อยกันมานะ
อยู่ไปอยู่มาผมยาวแล้วเนี่ยเออ
ตั๊กขอสวมบทเป็นแม่บ้านซะหน่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาชุดภรรยามาใส่หรือเปล่า
หรือว่าชุดตัวเอง แล้วก็มีวิกผมสีแดงยาวสลวยสวยเก๋เลยนะคะ

อยู่บ้านก็ต้องทำงานบ้านพ่อช่างซ่อมแอร์

ตั๊กบอกว่าโอ้โหอยู่บ้านจนเข้าใจหัวอกเมียแล้วเนี่ย
ชาวเน็ตแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงฮากระจายกันเลยค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าเออดูพี่ตั๊กแล้วก็ดูสไตล์ไลฟ์สไตล์ของทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้
แหมมันคลายเครียดได้ดีทีเดียวเลยจริงนะจ๊ะ
ทีนี้ก็ไม่ต้องบ่นนะว่าเมียอยู่บ้านวันไม่ทำอะไรเข้าใจหรือยัง
เวลามนุษย์เมียเขาอยู่บ้านกันงานเขาก็เยอะงานบ้านก็ท่วมหัวไหนก็ต้องดูแลผัวอีก

พูดเหมือนออกมาจากอินเนอร์ออกมาจากความรู้สึกของตัวเองเลย

อยู่ไปอยู่มานอกจากผมยาวแล้วหนวดยังยาวด้วยนะ